อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคุณผู้ชมคะเรื่องการใช้รถใช้ถนน
คืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่แอบเสียวสยองหน่อยนะคะ

เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซามีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ
อายุหกสิบเก้าปีแล้วมีอาการหลงลืม

ก็เดินออกจากบ้านมาแล้วก็ข้ามถนนแต่เวลานั้นเป็นเวลากลางคืนนะคะ
ถูกรถเฉียวจนล้มอยู่กลางถนน
แกก็พยายามยกไม้ยกมือขอความช่วยเหลือนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าด้วยรถมาเร็วด้วยมืดหรืออะไรก็แล้วแต่

พ่วงสิบแปดล้อหลายคันเลยค่ะ
ทับร่างแกซ้ำไปซ้ำมา

สุดท้ายร่างแหลกไม่เหลือชิ้นดีเลยนะคะ

ก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจสพแสนภูดาตแล้วก็หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลย
อย่างที่บอกไปว่าตรวจสอบลำบากมากเพราะว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกรถทับซ้ำไปซ้ำมา
จนร่างเนี่ยกระจัดกระจายเกลื่อนถนนเลยค่ะ
เป็นระยะทางกว่าห้าสิบเมตร
ต้องประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านโพมาชนะสูตรค่ะ
เพียงผ้าถุงสีดำแล้วก็ผ้าห่มที่กองอยู่กับชิ้นเนื้อนะคะ
คาดว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ระแวกใกล้เคียงตรงนี้แหละ
จนกระทั่งสืบสาวราวเรื่องตามญาติผู้ตายมาได้ค่ะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนางขานศรีถนนชัยอายุหกสิบเก้าปี
เป็นแม่ของนางดวงสมรภัยศาลพลที่พักอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ
นางดวงสมรเล่าให้ฟังนะคะว่าแม่เนี่ยป่วยเป็นโรคหลงลืม
มักจะเดินหายออกจากบ้านต้องให้คนช่วยตามหาประจำเลย
แต่เมื่อคืนไม่รู้เลยว่าแม่เดินออกมาตอนไหน
แต่คิดว่าแม่คงเดินข้ามถนนก็เลยโดนรถชนค่ะ
ทีนี้พนักงานปั๊มแก๊สใกล้กันที่ใกล้กับบริเวณจุดเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังว่ามีคนขับกระบะเลี้ยวเข้ามาเติมแก๊ส
แจ้งบอกว่ามีคนเจ็บถูกรถไม่ทราบชนิดเฉียวชนนอนบาดเจ็บอยู่กลางถนน
นอนชูมือขอความช่วยเหลืออยู่แต่ปรากฏว่ามีรถบรรทุกพ่วง
แปดล้อที่ขับมาเลนกลางอะค่ะด้วยความที่เป็นรถใหญ่อะเนาะแล้วก็มืดด้วยค่ะ
มองไม่เห็นค่ะขับทับร่างซ้ำจนเธอเสียชีวิต
แล้วก็มีรถอีกหลายคันที่ขับทับซ้ำๆจนร่างเนี่ยไม่เหลือเป็นร่างแล้วอะค่ะ
ก็คือกระจัดกระจายเกลื่อนถนนลากไปเป็นระยะทางกว่าห้าสิบเมตรเลย